มีนักท่องเที่ยวชาวนิวซีแลนด์ค่ะขึ้นรถไฟไปเที่ยวที่กาญจนบุรี
ก็จะเป็นทางรถไฟที่คนนิยมไปเที่ยวกันนะคะคือสวยมากก็คือทางรถไฟสายมรณะ
คือทางหัวหน้าทัวร์เขาบอกเลยว่าเตือนลูกทัวร์แล้วว่าให้ระวังนะ
อย่าเปิดประตูอย่าเปิดหน้าต่างเวลาถ่ายรูปแต่นักท่องเที่ยวคนนี้ตกลงไปแบบนี้ค่ะ
กว่าเมตรนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นจังหวะที่รถไฟเข้าเลี้ยวโค้ง ร่วงแบบนี้
คือทางหัวหน้าทัวร์บอกว่าเหมือนกับนักท่องเที่ยวรายนี้ค่ะไปเปิดประตูที่เป็นประตูระหว่างโบกี้รถไฟอะค่ะพี่อุ๋ย
คือเปิดแล้วก็เหมือนกับพยายามจะถ่ายรูปพลาดจังหวะโค้งตกลงไปเลยนะคะ
เป็นพื้นที่ที่ถ้ำกระแสนะคะเป็นสะพานไม้แล้วมันสูง สิบถึงสิบห้า เมตรอะค่ะ
ทีนี้ปัญหาก็คือการนำร่างของผู้เสียชีวิตย้ายมาเขาน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะ
เกือบสองร้อยกิโลกรัม ใส่เปรย์ผูกเชือกใช้รอกยกขึ้นมา
นำร่างส่งชนสูตรและรอประสานทางสถานทูตค่ะ
รถไฟสายธนบุรีถ้ำกระแสก็เป็นการวิ่งเส้นทางรถไฟสายมรณะนะคะ
นักท่องเที่ยวชอบเพราะมันสวยมากจริงก็จะไปถ่ายรูปกัน
ก็ดูแลลูกทัวร์เตือนลูกทัวร์ทุกคนแล้วว่าอย่าเปิดประตูนะ
แต่นักท่องเที่ยวท่านนี้ค่ะเดินไปที่ประตูตู้ที่๒
พอเปิดประตูปุ๊บเอามือจับข้างหนึ่งจับ

แล้วรถไฟโค้งพอดี
ก็เลยตกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพนะคะ คือเขาดื้อ ตั้งแต่พอรถเข้าจอด ถ้ำกระแสฝั่งอนุแล้วนะประตูรถเนี่ยทาง
ทางโครถทางพลรนะแล้วห้ามล้อเนี่ยแล้วก็ผมด้วยเออจะช่วยกันดูแลว่าไม่ให้ลูกค้าทั้งหมดเนี่ยเออออกมาตรงรอยรอยต่อระหว่างประตูแล้วจะมีการประกาศด้วยห้ามออกไปถ่ายรูปตรงประตูระหว่างรอยต่อ

ก่อนก่อนที่จะจะจะมาถึงตรงที่เขาตกเนี่ย

ส่วนทางด้านพนักงานขบวนรถสอง
พานุคงเพิ่ม บอกว่าทางรถไฟมีมาตรฐานการแจ้งเตือนผู้โดยสารที่อยู่บนรถไฟตลอดค่ะ
โดยเฉพาะช่วงถ้ำกระแสเน้นกำชับเป็นพิเศษ
ถึงขั้นเดินประกาศทุกตู้โดยสารหรือว่าทุกโบกี้อะค่ะ
แต่ตอนที่เดินไปประกาศเตือนตู้โดยสารตู้อื่น
ได้ยินเสียงคนตะโกนมาว่ามีคนตกลงไปข้างล่าง กำลังเตือนอยู่เลย เตือนอยู่แบบตู้หนึ่งเอ้าอีกตู้หนึ่งมีคนต
ล้อมบอกว่า ประตูมันเปิดนะคะคือตอนแรกปิดแต่นักท่องเที่ยวเปิด
แล้วจังหวะคงเลี้ยวพอดีมือจับข้างนึงอีกมือนึงคงถ่ายรูปอะไรแบบนี้
ตำรวจก็เลยบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น
ตัวผู้เสียชีวิตพักอยู่ที่โรงแรมแถวเข้าสาร
มาเที่ยวกาญจนบุรีคนเดียวซื้อตัวมากับคณะทัวร์
ไกด์นำเที่ยวนะคะจุดหมายก็คือไปลงที่สถานีถ้ำกระแส
แล้วก็จะกินข้าวที่ทางทัวร์จัดเอาไว้ให้แล้วจะขึ้นรถไฟกลับกาญจนบุรี
แต่กลายเป็นว่ามาเกิดเหตุสลดเหตุการณ์นี้ซะก่อนค่ะ